หลังจากที่ได้มีสถานทูตหลาย
ประเทศออกคำเตือนพลเรือนของตัวเอง
ให้เพิ่มความระมัดระวังในช่วงวันลงประชามติ
ล่าสุดโฆษกคสชได้กล่าวขอบคุณมิตรประเทศ
ห่วงใยสถานการณ์ในไทย
พร้อมกับย้ำว่าเป็นเรื่องภายใน
สามารถที่จะจัดการเองได้
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของฝ่ายที่สนับสนุน

ก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโซเชียลมีเดียครับ
นายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน

ทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ว่าจะไม่รับร่างรัฐมนุนฉบับนี้
โดยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหากเป็นบุคคลอื่น
ก็สามารถประกาศได้ว่าจะรับหรือไม่รับ

จึงเป็นการส่งสัญญาณของนายทักษิณให้กับลูกพัก
คว่ำร่างรัฐมนูลและพยายามทำทุกทาง
เพื่อให้รัฐมนูลไม่ผ่านการลงประชามติ

และอยากออกไปใช้สิทธิ์รับร่างรัฐมนูลและคำถามพ่วง
ขณะที่พักเพื่อไทยก็ออกแถลงการย้ำนะครับว่า
ไม่เห็นชอบร่างรัฐมนูลและคำถามพ่วงประชามติ
เพราะว่ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูลไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย

ร่างรัฐมนูลมีเนื้อหาที่ไม่เคารพหลักการ
อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
เช่นยกอำนาจคัดเลือกสวให้คอสช.
กำหนดคำถามพ่วงให้สวจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสส
จากนี้ยังสร้างระบบควบคุมฝ่ายบริหารมากเกินควร
อาจทำให้แก้ปัญหาประชาชนไม่ได้
ดังนั้นพักเพื่อไทยขอเชิญชวนประชาชน
ให้ไปออกเสียงลงประชามติ
เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศ

แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตด้วย
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ระบุนะครับว่าส่วนตัวมีความเห็นไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
เพราะว่ามีจุดอ่อนที่ออกแบบมาเพื่อให้แก้ไขได้ยาก

ก็จะทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ไม่สามารถทำงานผลักดันการพัฒนาประเทศได้
เพราะสร้างกลไกให้สวสองร้อยห้าสิบคนที่คัดเลือกโดยคอสชมาทำหน้าที่

ดังนั้นจะมุ่งหวังให้คนไทยมีโอกาสได้ร่วมร่างรัฐมนุนฉบับใหม่
ที่ไม่สร้างความขัดแย้งเหมือนร่างรัฐมนูญฉบับนี้
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับได้แจ้งสมาชิกพัก
ให้แสดงความเห็นเปิดอิสระในการลงประชามติร่างรัฐมนูล
และคำถามพ่วงตามความต้องการของตัวเอง
ส่วนตัวเองนั้นมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับ
แต่ว่าขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเกรงว่าจะไปชี้นำบุคคลอื่น
หากร่างรัฐมนุนไม่ผ่านก็ได้วางแนวทางที่จะรับมือเอาไว้แล้ว
โดยยึดกติกาและความต้องการของประชาชนเป็นหลัก
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นพม่าและอังกฤษ
พลเมืองไม่ให้เข้าใกล้คูหาในวันลงประชามติ
มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อไม่ให้เพื่อให้ระวังการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย

เช่นเดียวกับคนไทยที่ห้ามไปถ่ายรูปเซลฟี่กับกูหาเพราะว่าผิดกฎหมาย
เช่นเดียวกับพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่ารู้สึกแปลกใจที่สถานทูต สี่ ประเทศออกประกาศเตือนประชาชนของตน
ที่อาศัยอยู่หรือว่าจะเดินทางมายังประเทศไทย
ในวันออกเสียงประชามติเพราะว่าคำเตือนไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
และอาจที่จะสร้างความเข้าใจผิดแก่สังคมทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในประเทศไทย
ของมิตรประเทศเช่นกัน จึงขอทำความเข้าใจอีกครั้งว่าปัญหาภายในของไทย คนไทยสามารถแก้ปัญหาเองได้
ในเวลานี้จึงยังไม่รบกวนอะไรจากมิตรประเทศ